เขาขายมาประมาณครึ่งสัตวรรษแล้ว

ลุงทูกะเพราเทน อีกทีนี้ฮะ ยังไง
ลุงทูกะเพราเทนแกชื่อทู
แกขายกระเพราข้าวกะเพราเนี่ยสิบบาท

บาทฮะแล้วขายแบบนี้มา ยี่สิบ ปี
แต่ก่อนหน้านั้นสามบาทห้าบาทเจ็ดบาทมาเป็นสิบบาท
เดี๋ยวสิบบาทจะกินได้สักกี่คำ
อิ่มปกติ เป็นราคาที่อิ่มปกติ เราสามารถรับประทานอาหารร้านลุงทูฮะ ลุงทูกะเพราเทนได้ครับ เหรอโอ้โห
ลุงทูเนี่ยอยู่ฝั่งทนลุงทูอยู่ฝั่งทนอยู่ถนนสมเด็จเจ้าพญา
ย่านคลองศาลกรุงเทพมหานครที่เห็นลายล้อมอยู่หลังเคาน์เตอร์เนี่ยลูกหลาน
ลูกหลานช่วยกันทำงานแต่ว่าคนที่เป็นมือระดับผัดจริง
ต้องเป็นลุงทูกะเพราเทนเท่านั้น เปิดร้านเฮ้ยเปิดกี่โมงครับลุง โอ้โห
เปิดร้านช่วงแดดร่มลมตกฮะแดดร่มลมตกประมาณสักห้าโมงครึ่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เอามื้อเย็นมื้อเย็นเปิดสัก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเปิดห้าโมงครึ่งปิดสามทุ่มฮะ โอ้ได้เป็นมื้อเย็นเฮ้ยแล้วห่อกระดาษงี้ด้วยน่ากิน
เท่มากและน่า รับประทานมากๆลุงทูเนี่ยคือคำว่าลุงทูเนี่ยมันเหมือนเป็นตำแหน่งเหมือนพี่เบิร์ตอะเวลาเราเรียกพี่เบิร์ตอายุมันไม่เกี่ยวแล้ว และลุงทูเนี่ยโดนเรียกว่าลุงมาตั้งแต่ยี่สิบปีก่อน เอออ่า
ราดสิบบาทข้าวกะเพราสิบบาทแต่ใส่ไข่เมื่อไหร่

แล้วลุงทูขายมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เหมือนกันแล้วฮะคุณอย่ามาเคม ทุกคนก็ยังไม่เกิดเหมือนกัน เนี่ยเกือบหลุดเหมือนกันเนี่ย อุ้ยยังไม่เกิดเลยอะ ใช่เหรอคะ

ราคามาอันนี้ตามห่วงเวลานะอธิบายอย่างนี้สามบาทห้าบาทต่อจานนะฮะสามบาทข้าวราดสามบาทข้าวราดห้าบาทข้าวราดเจ็ดบาทจน ปัจจุบันข้าวราดสิบบาทอืม

ถูกมากฮะแม้จะเข้าสู่ช่วงโควิด
แต่ว่าลุงทูกะเพราเทนบอกด้วยความเห็นใจ
ไม่อยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ยมันต้องควักเงินเยอะเกินไป
ดังนั้นลุงทูจึงยืนกรานขายราคานี้สิบบาทต่อไปฮะ
เป็นที่กล่าวขวัญกันเหลือเกินฮะ
ลุงทูฝั่งทนถนนสมเด็จเจ้าพญา

ตั้งแต่ศอกยังไม่ยอกจนต้องเอาสนับสอกมาใส่

ขอให้คุณลุงสุขภาพแข็งแรงขายต่อไปได้นาน
ค่ะ เฮ้ยแล้วมันน่าไปเพราะว่าร้านแถวเนี้ย
มันแบบระดับสตรีทฟู้ดฮะมันมีศิลปงศิลปะในย่านคลองสานเนี่ยค่ะ

และเสพศิลปะต่อเนื่องกันไปด้วยครับ
ลุงทูกระเพราเทน อันนี้ชื่อร้านแกหรือพี่ตั้งให้ ใช่
อันนี้ตั้งให้เองนะฮะลุงอย่ามาเงกผมแล้วกัน
ยศเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช่